เพราะบ้านเราหย่อมความร้อนยังปกคลุมอยู่นะครับ
แล้วก็มีอากาศเย็นจากจีนแผลลงมา
แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งปัจจัยที่สามก็คือลมใต้

ต้องเตือนหลายพื้นที่ขับรถขับราต้องระมัดระวังนะครับ
เพราะว่ามีรถบัตรรับส่งพนักงานคันหนึ่ง
เผลาขาดก็เลยเสียหลักชนเสาไฟฟ้า

เขารีบเข้าไปช่วยด้วยความระมัดระวังนะ

ไปดูวินาทีในการช่วยเหลือคนออกมาจากรถนะครับ

มีมีมีผู้โดยสารไหมมี
มีคนไหมคะ
มาทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะขึ้น
ก่อนขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อนค่ะ ออกได้ไหมออกได้ไหมคะข้างในมีใคร
อกได้ไหม ระวังไฟนะคะ มีคนเยอะไหมคะข้างใน หลายคนอยู่ใช่ไหม ออกได้ไหมคะ พี่เข้าไปช่วยหน่อย เข้าไปช่วยคนข้างในหน่อยค่ะ เข้าไปช่วยก่อนค่ะ ระวังไฟนะ
นี่แหละครับการจะลงไปช่วยก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะ
คือรถชนเสาไฟและสายไฟมันพาดอยู่ที่รถคุณ
แต่พี่ผู้หญิงคนนี้สติดีมากนะพี่บุ๊คนะ

ใช่ฮะคอยดูคอยเตือนคนข้างในมีไหมนะฮะ
แล้วให้คนที่ออกมาจากรถรีบขึ้นมาก่อนนะฮะ
นี่แหละฮะคือรถบัตรรับส่งพนักงานสีน้ำเงินทะเบียนสามศูนย์
พระนครสิทธิยานะครับของบริษัทแห่งหนึ่ง
ในนิคมสวนอุตสาหกรรมโรจนะนะครับ
ตกลงไปข้างทางแบบนี้หลังจากชนเสาไฟฟ้าจนหัก
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณถนนสายเก่าอายุทยามุ่งหน้าบางปะอิน
ในพื้นที่ตำบลเกาะเรียนอำเภอพระนครสิทธิยานะครับ
โดยพลเมืองดีชาวบ้านที่มาประสบเหตุ
พยายามที่จะเข้าไปช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ภายในรถ
เป็นพนักงานอยู่ในรถสี่คน
ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยศีรษะแตกหนึ่งรายนะครับ
นี่เจ้าหน้าที่ก็มาถึงกันแล้วก็ต้องเร่งช่วยเหลือนะครับ
สอบถามนายชูศักดิ์ถมมสังอายุสามสิบห้าปี
ซึ่งเป็นคนขับรถบัตรรับส่งพนักงานคันนี้

ได้ขับรถไปรับพนักงานหลายคน

โชคดีไปส่งมาหลายคนแล้วนะคุณนะยังเหลืออยู่ในรถเนี่ยประมาณสี่คนนะครับพอถึงที่เกิดเหตุ
คือมันได้ยินเสียงความผิดปกติของรถ
เสียงมันดังแปลกจากช่วงล่างนะฮะ
จากนั้นก็รู้สึกว่ามันบังคับรถเอาไม่อยู่แล้วคุณ
ประกอบกับฝนตกถนนลื่นครับ
วงมาลัยบังคับไม่ได้แล้วทำให้รถเสียหลักถลายตกข้างทาง

ส่วนสาเหตุก็น่าจะเกิดจากเรื่องของรถนี่แหละฮะ
เผลารถขาดนะครับทำให้ควบคุมรถไม่ได้นี่คือสภาพรถละหนึ่ง
สองสภาพถนนเพราะว่าฝนตกถนนลื่นก็เป็นสาเหตุของอุบัติเหตุ
ต้องเตือนกันเลยช่วงนี้อุบัติเหตุจากฝนตกถนนลื่นเนี่ยนะฮะ ครับ